คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อย
ถึงกับตกใจโมโหเลือดขึ้นหน้าเลย
ใช่คือแหมเข้ากับบรรยากาศพรุ่งนี้วันแม่มาก
เห็นลูกเดินเข้ามาคุณตาลูกสองข้างเขียวช้ำหมดเลย
แม่บอกว่าทำไมอะนี่โดนไอ้โจ้มันตีมาเหรอ
โจ้คือแฟนนะแล้วแม่ขึ้นมากคุณ
คิดว่าลูกโดนแฟนทำร้ายดูความขึ้นของแม่หน่อยค่ะ

โดนไอ้โจตีเหรอ ฮะ ทำไมปล่อยมันทำวะ ฮะ มึงทำไมออก

ตาสองชั้น คุณไปทำทำไมอะ เนี่ยคุณเห็นไหมอารมณ์แม่ตอนแรกอะ แม่ ครับ

มากอะ เออ แต่ตอนแรกแม่ยังยิ้มนะ เดี๋ยวมีเหตุผลว่าตอนแรกทำไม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

คุณเพนลักษณ์นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เธอเล่า ให้ฟังนี่ เธอบอกเลยนะว่าตัว เธอไปทำตาสองชั้นมาเมื่อวันที่วันที่หกสิงหา ใช่ ครับนี่ เธอใส่แว่นกันฝุ่นไว้ก่อนนะ แล้วก็มี ถอดแว่นให้นักข่าว ดูบอ กว่าโอ้ ตากำลัง จะสวยแล้ว นี่ทำตาสองชั้นแต่มัน ช้ำไงคุณ คนดูนะพอมันเริ่มอันนี้เป็นไวรัล มันก็ เพิ่ม up ขึ้นเลย ใช่ ซึ่งเอาจริงคุณผู้ชม ไม่ใช่ทุกคนที่ทำแล้วตาจะช้ำแบบนี้นะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคน แล้วดิฉันเชื่อว่าลูกอะหลายคนแหละ ไม่บอก แม่ก่อนทำหรอก ไปทำมาก่อนแล้วค่อยมาเซอร์ไพรส์มาเฉลยกับแม่ อ่าฮะ ไม่เข้าใจผิด ใช่ เธอบอกว่าไม่ออกไม่บอกแม่นะ เพราะกลัวแม่ดุก็เลยเออ ใช่
ไปทำมาเมื่อวันศุกร์ที่หกสิงหาคม ใช่ค่ะทีเนี้ยค่ะพอเย็นวันที่เก้าสิงหาเนี่ยทำมาสามวันไงตายังไม่หายดีใช่ไหม ไปหาแม่แล้วคุณคิดดูสิตอนเดินเข้าไปหาแม่เนี่ยคือเธอเดินถอยหลังเข้าไปนะ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยไงไปนั่งข้างแม่เป็นคลิปนี้เนี่ยแหละค่ะ เออโอ้โหพอแม่เห็น กำลังช้ำเลยแหละ เนี่ยถอยหลังเข้าไป

เหมือนรู้ทันลูกเอาให้ดูปากแดงไม่ได้โดนใครตีปากมานะจ๊ะไปสักปากมาเดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็จะระเรื้อระเรื่อชมพูสวยตื่นมาก็สวยเลยไม่ต้องทาลิปสติกเลยนะคะตาก็จะหวานปากก็จะสวยนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องของความสุขนะ